ต่อกันที่เรื่องของการช่วยเหลือสุนัข
มีสุนัขตัวหนึ่งนะที่จังหวัดเชียงรายเขาไปเที่ยวเล่น
แล้วไปทำอยู่ในบ้านร้างพอหลังจากนั้นเขาไปมุดใต้บ้าน
และทีนี้ดินถล่มลงมาปิดปากทาง
ร้องให้คนช่วยหมายถึงว่าสุนัขนะ
เขาร้องให้คนมาช่วยอยากจะให้คนได้ยินเสียงนะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปช่วยเหลือไว้ได้นะคะ
นี่เป็นเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการกู้ภัยสมาคม
สิริกรเชียงรายบรรเทาสาธารณภัย
กำลังเข้าช่วยเหลือสุนัขเพศผู้อายุหนึ่งปีค่ะ
หลังได้รับแจ้งว่ามีสุนัขเข้าไปติดอยู่
สรรคอกช้างตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย

ออกมาเองไม่ได้ส่งเสียงเห่าหอนนะคะ
โดยเจ้าของสุนัขนี่เขาก็พาไปเลยนะคะพอเจ้าหน้าที่ไป
เจ้าหน้าที่ก็ไปมุดดูใต้ช่องที่อยู่ใต้อาคาร
และมีดินซุดตัวถล่มลงมาซ้ำอีกครั้ง

นี่นะคะน่าสงสารจริงนะคะ
เขาก็เห่าหอนพยายามที่จะส่งเสียงร้องให้คนมาช่วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ขุดดินที่ซุดตัว
หลังจากที่มีฝนตกลงมาทั้งคืนก็ยิ่งซ้ำลงไปอีกนะคะ
ปิดช่องทางใช้เวลาขุดดินนี้สามสิบนาที
นี่เจ้าหน้าที่ก็ทำงานลำบากเหมือนกันนะเนี่ย
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มุดเข้าไปเลย
เข้าไปครึ่งตัวแล้วก็ดึงสุนัขตัวออกมาได้
ท่ามกลางความดีใจของเจ้าของสุนัขนี่เลยค่ะ

ซึ่งพบว่าสุนัขตัวนี้บาดเจ็บที่ขานะ

ค่ะคุณชูเกียรติเหลืองโสภาพันธ์หัวหน้าชุดกู้ภัย
บอกว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งให้เข้าไปช่วยเหลือสุนัขรีบเข้าไปทันที
เพราะถือคติบอกว่าทุกชีวิตมีค่าค่ะ
อืมนะครับ อืม